โดยมีผู้นำประเทศกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศเข้าร่วมการประชุม
เป็นการประชุมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
การประชุมในครั้งนี้ถูกจับตามองครับ
เพราะข้อตกลงจากเวทีการประชุมในครั้งนี้เอง
หลายฝ่ายคาดหวังว่าจะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนที่สำคัญ
ของปัญหาสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างรวดเร็ว

และเชื่อมั่นว่าจากข้อตกลงดังกล่าวนั้น
จะทำให้การแก้ไขปัญหานั้นมีความชัดเจน

ครับ ปรากฏการณ์คลื่นความร้อนในอินเดีย

น้ำท่วมหนักในอเมริกาใต้
อากาศอุ่นผิดปกติในฤดูหนาว
ในหลายพื้นที่ของสหรัฐและยุโรป
เป็นปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

ส่งผลกระทบต่อทั้งชีวิตและระบบเศรษฐกิจ
เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
ที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ
ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ซึ่งมีผู้แทนจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ
เจรจากันนานถึงสองสัปดาห์

ในการแก้ปัญหาโลกร้อน

จำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลก

และพยายามจำกัดไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส
ติดตามผลความคืบหน้าทุกๆห้าปี
โดยเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
และกำหนดให้ประเทศพัฒนาแล้ว

และพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาด

ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาของตัวเอง
ก่อนที่จะให้ศัตยาบันในข้อตกลง

การเสนอเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน

ขณะที่เป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน

จะไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย
ข้อตกลงปารีสถูกมองว่าเป็นความสำเร็จ
ในการทำให้ทุกประเทศที่มีผลประโยชน์แตกต่างกัน
สามารถปรณีประนอมยอมรับกรอบนโยบายเดียวกัน

กำลังเดินออกจากการพึ่งพาพลังงานฟอสซิล
ไปสู่การพึ่งพาพลังงานทดแทน

จะส่งผลต่อการลงทุนในภาคธุรกิจ
ที่เปลี่ยนมาลงทุนในธุรกิจพลังงานสะอาดมากขึ้น
ขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า

สามารถกำหนดเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเอง
รวมถึงกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาโลกร้อน
โดยไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย

อกจากนี้การไม่มีข้อกำหนดลดใช้พลังงานฐานหิน
ซึ่งแหล่งปล่อยก๊าซคาร์บอนมากที่สุด
และถูกใช้มากที่สุดในสามประเทศใหญ่
อย่างสหรัฐ จีนและอินเดีย
อาจจะทำให้การควบคุมอุณหภูมิโลก
ตามข้อตกลงเป็นไปได้ยาก

ที่ได้รับผลกระทบจากโลกร้อนรุนแรงที่สุด
อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีความเห็นว่า
แม้การบรรลุข้อตกลงปารีสร่วมกันของ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ชาติ
จะไม่ใช่ข้อตกลงที่สมบูรณ์แบบ
แต่ก็อาจจะถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่มีอยู่

ซึ่งเป็นภัยคุกคามชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งในตอนนี้
โดยข้อตกลงครั้งนี้อาจจะถือเป็นจุดเริ่มต้นของความหวัง
ที่จะได้เห็นการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนอย่างจริงจัง
ผ่านการสร้างความร่วมมือในระดับโลก
ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต
เหตุการณ์ครั้งนี้จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นเหตุการณ์
บันทึกไทยบันทึกโลกประจำปี สองพัน